ศาสตร์หน้าตาก็แย่ประหลาดผิดส่วน

ไม่รู้จักสัมมาคารวะอิบ้า

ไม่ได้ขอร้องให้มาเป็น เอฟ ซี นะ

รุ่นนี้และมารยาทเป็นสิ่งที่สำคัญมาก

ฉันไม่อ่านภาษาไทยหรอกเพราะฉันเก่งภาษาอังกฤษ

เป็นข้อความที่คุณดังคุณดังเนี่ยนะฮะโพสต์ออกมา นะครับ อารมณ์

เตือนเขาก่อนที่จะโพสต์ไหมแสดงเหตุการณ์เนี้ย
วันเกิดมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะนักข่าวถาม
และที่ผ่านมาเคยมีปัญหาแต่ว่ามันไม่เคยโดนกับตัวเราตรงใช่ไหม
นักข่าวถามนำหมดเลยนะคะเขาถึงขั้นคุกคามถึง

เดี๋ยวสิเดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังเขาถามว่าเออเขาได้คุกคามถึงพื้นที่ส่วนตัวไหม
นี่นักข่าวถามนะคะ ข้อความค่อนข้างแรงมาก คนเขาก็ตกใจ
เพราะปกติเนี่ยนะคะน้องดาวไม่ใช่คนแรงแบบนี้
แสดงว่าโกรธจัดใช่ไหมคิดจะแจ้งความไหม
กลัวแฟนคลับไม่กล้าเข้ามาหาเราไหม
ถามว่านักข่าวเมาส์ว่าชาวสีม่วงน่ะน้องดังน่ะเป็นสายเปย์โยงว่าเป็นเราจริงไหม
ทั้งหมดนี่คือนักข่าวถามหมดน้องดังตอบคำถามเดียวว่าลืมมันไปซะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ จริงๆนี่ไงน้องดังบอกไม่มีครับ
ตอนนี้ไม่โกรธแล้วเตือนเขาไปแล้วส่วนใหญ่น้องแดงจะตอบแบบนี้นะคะ
คือดังเป็นคนกลาง มีแฟนคลับหลายคนเขาก็ไม่ได้ทำตัวแบบนี้
พอมันมีคำถามใหม่เข้ามาน้องดังก็จะตอบว่าเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วเขาเป็นกลาง
เป็นกลางทุกอันเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาไม่มีปัญหากับใคร
คือส่วนใหญ่น้องดังก็จะบอกว่าอภัยไม่ว่าจบแล้ว

เขาบอกว่าแฟนคลับคนนี้ไปก้าวร้าวว่าผู้จัดการเขาผู้จัดการ น้องดังนะคะอืม

สายสีม่วงเป็นสายเปย์แบบว่าเหมือนกับเอาเงินเปย์ผู้ชาย

น้องดังก็เลยบอกว่าไม่ใช่สายสีม่วงไปบางบัวทอง

ใช่ไหม เปย์แล้วเป็นยังไงหนุ่มเล่าสิ

ไม่ ไม่มีไม่มีไม่มีโหนะ